ทุกผู้ชมครับ มีหมอปลานะฮะที่ไปที่บุรีรำวันนี้นะครับ
ไปช่วยคุณป้าท่านหนึ่งนะเพราะว่าสามีของแกเนี่ย
บอกว่าป้าจำลองภรรยาอายุหกสิบปีแล้วป้าจำลอง
ลุงตุ๊กสามีก็หกสิบ สามีบอกป้าจำลองเนี่ย
แกมีอาชีพขายผักสดอยู่ที่ตลาด ค่ะ ปกติตื่นเช้าทุกวัน
อืมไม่เคยเจ็บป่วยอะไรแต่ตอนนี้เนี่ยไม่รู้เป็นอะไรฮะ
อยู่ดีดีลุกจากเตียงไม่ได้ คาดว่าจะถูกผีปอบเนี่ย โอ้
เข้าสิง ป่วยไปหาหมอหรือยัง นี่นี่เห็นไหม
ที่สามีส่งคลิปไปให้หมอปลาบอกหมอปลามาช่วยหน่อยเถอะ
เคยพาไปโรงพยาบาลไปหาหมอแล้วนะ หมอบอกอาจจะเป็นโรคกระดูกทับเส้นประสาทให้ยามากิน อ๋อค่ะ
กินยาจนหมดยังไงก็ไม่หาย ก็เลยเปลี่ยนไปหาร่างทรง
ไม่แต่ว่ากระดูกทับเส้นกินแค่ยามันไม่หายอยู่แล้วหรือเปล่า
ใช่ไหมเนี่ยเลยเปลี่ยนไปหาร่างทรง

เสียค่าครูเสียเงินไปห้าพัน ค่ะ
ร่างทรงบอกมีปอบสิ่งร่างป้าจำลองเนี่ยอยู่สามตัว

เพื่อนบ้านที่อยู่บ้านหลังติดกันก็เลยบอกอุ้ย
นี่เห็นดวงไฟประหลาดด้วยนะลอยออกมาจากบ้าน

จากบ้านของลุงตุ๊กกับป้าจำลอง หลายคนก็เลยเชื่อว่ามีผีปอบอยู่ที่บ้านแน่

แน่นี่อันนี้ด้วยความเป็นห่วงของลุงแกนะ

แกก็เป็นห่วงเมียแกใช่ไหม
เคยเดินเหินได้ไปขายผักสดอะไรที่ตลาดได้เนี่ย

เลยอยากให้หมอปลาเนี่ยมาช่วยนะฮะอ่า
มีมีเสียงของลุงตุ๊กใช่ไหม
ลุงตุ๊กนะฮะอายุหกสิบนี่ป้าจำลองอายุหกสิบเหมือนกัน

ตื่นเช้ามาก็เป็นเลยลงจากเตียงไม่ได้

ตั้งแต่สามสิบกันยาเป็นมาเกือบสองเดือนแล้ว

เลยตื่นมาก็เป็นเลยลงจากเตียงไม่ได้เลย
เชื่อว่าแม่เป็นสาเหตุแบบนี้เพราะอะไรฮะ ผมกลัวไม่ไม่ผีก็โดนของเนี่ยผมในผมนะผมคิดนะ นั่นแหละผมกลัวอย่างนั้นแหละ
อ่านี่แล้วแม่นี่หมอปลา

หลังจากที่ลุงตุ๊กเนี่ยขอความช่วยเหลือไปบ้านที่บุรีรำ
มาถึงพ่อนี่ลองไปสัมผัสที่ร่างกายของป้าจำลอง

น้ำตาไหลออกมาเลยนะฮะ คิดว่าเป็นปอบกัน กลัวป้าแดกเขาก็จะมาละ ผมจับเฉยๆ
เป็นมากี่เดือนนะ วันที่สามสิบกันยา ใจได้ ตั้มตั้ม ตั้งใจตั้งใจด้วยอะ แขนแขนแขนแขน ไม่หักไม่หักเอาเอายก นี่นี่นี่เห็นไหม
นะ อ่า
ตุ๊กแกบอกนี่ร่างทรงบอกผีปอบสามตัว สิ่งร่าง เมียอยู่แต่เป็นมากี่เดือนน่ะ
ชาวบ้านบอกเห็นดวงไฟมันลอยขึ้นจากบ้านด้วย
นี่ฮะหมอปลามือปราบสัมภเวษีนะฮะ
มากับคุณน้ำฟ้านะครับภรรยาหมอปลานะฮะ
นายโนบิตะก็มาด้วยนะฮะ
มาช่วยป้าจำลองที่บ้านพักที่อำเภอเมืองบุรีรำนะครับ
จำลองแกเจอมือหมอปลาเข้าไปนี่ร้องน้ำตาไหล

นี่พาลุกขึ้นมานะครับ
หมอปลาเนี่ยพอ พอได้มารู้เรื่องมาเห็นมาสัมผัสตัวป้าจำลองนะฮะ
ที่บอกเป็นแบบนี้มาตั้งแต่สามสิบกันยายนนี่เดือนนึงแล้วเนี่ยนะฮะ
หมอปลาตรวจสอบเรียบร้อยนะครับ
เดินตรวจสอบรอบบ้านด้วย
เพื่อจะดูว่ามีสัมภเวษีอะไรหรือเปล่า
จะมาสิงร่างอะไรอยู่ในป้าจำลองหรือเปล่า

หมอปลาบอกไม่เจออะไรเลยฮะ
ผู้ชมครับนี่พาพยุง
เพื่อจะให้ลองเดินดูนะลองลุกดู
สามีบอกอะไรนะกระดูกทับเส้นประสาทเหรอ
หมอปลาบอกที่ป้าจำลองเป็นแบบนี้เนี่ย

แล้วอาจจะน้อยอกน้อยใจอะไรด้วย
ป่วยแล้วไม่มีใครมาเยี่ยมอะไรหรือเปล่า

แม้ไปหาหมอโรงพยาบาลอาการไม่ดีขึ้น

หมอปลาเลยฝากบอกถึงร่างทรงเลยนะฮะ
อย่ามาหากินกับความทุกข์ของชาวบ้าน
นี่หลอกเอาเงินเขาตั้งห้าพันบาท
ขอให้เลิกพฤติกรรมซะ แต่วันนี้คนป่วยน้อยใจเพราะไปฟังอาจารย์
ไม่หยุดพฤติกรรมแบบเนี้ยตู้แต่พาผู้เสียหายแจ้งความทำให้คนเขารังเกียจอะ ไอ้โนเบ แบบเนี้ยมันผิดมาตราเลยวะไสยศาสตร์เลยนี่มันคือวิทยาศาสตร์ อืม คนเขารังเกียจ ครับ เสียเงินเปล่า เสียเงินอาจารย์หนุ่มก็เลิกหลอกคนถ้าก่อนที่อาจารย์หนุ่มจะเข้าสังเท ไม่ดีเลยคน อืม
เดือดร้อนแทนที่จะมา เอาน้ำเย็นประคบประหงมเขาเสือกเอาไฟมาสูมให้ครอบครัวเขาร้อนทำให้ชาวบ้านกลัวอีก เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์เผื่อชาวบ้านที่เขาหามาได้เขาเดือดร้อนขนาดไหนแล้วมึงมาถึงปั๊บมึงใช้น้ำลายชี้ว่าเขาได้เป็นปอบ มันใช่เหรอ สุดท้ายหมอปลาก็เลย
ให้กำลังใจป้าจำลองแล้วก็ลุงตุ๊กนะฮะ ค่ะ
แล้วก็บอกว่าให้ไปหาหมอทาง ทางหลักวิทยาศาสตร์ทางโรงพยาบาลนี่แหละ
ไม่ต้องไปหาร่างทรงอีกเก็บเงินไว้ไปหาหมอ
หรือว่าไปกายพงกายภาพดีกว่า เพราะว่าน่าจะต้องใช้เงินสูงเหมือนกัน
ถ้าเป็นเรื่องกระดูกทับเส้นประสาทจริงๆอะนะคะ ครับ